เราก็บอกว่าได้เราสัญญาเดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านคืนนี้สามรอบ
ถ้าพอตอนเช้าแล้วเราสวดไม่ได้อะ
ขอกลับมาเอาเท้าลูบหน้าเขา
รอคน มาเยอะ หมายถึงเอาเท้าลูบหน้าหมอดู

แล้วศาสนาคริสต์เขาไม่ได้เป็นบาลีนะคุณ
เราเปิดดูปุ๊บเราไม่รู้จักสักตัวหนึ่งอะ
เราคิดว่าโอ้โหยังไงนะพรุ่งนี้นะ
เราต้องกลับมาได้ทำคนนี้แน่
คือคิดเห็นบอกคิดในใจแบบภาษาหยาบว่า
พรุ่งนี้ได้กลับมาเหยียบหน้าแน่
สรุปคุณได้กลับไปเหยียบหน้าเขาไหม

ก็พอเอากลับไปบ้านก็อ่าน
คืออ่านโดยบอกตรงว่าอ่านไม่ออกสักตัวหนึ่งนะ
เพราะว่าศาสนาคริสต์เขาไม่ได้เป็นบทสวดแบบนี้

เราก็เลยอ่านอ่านหนึ่งรอบแล้วก็พูดเอง
จบแล้วนะหนึ่งรอบแล้วเราก็อ่าน

แล้วก็อ่านจบแล้วนะสามรอบแล้วเราก็นอนเลย

กูจะไปแต่เช้า จะไปแต่เช้าเลย
คราวนี้เสร็จก็นอนพอตื่นขึ้นมา
ข้างในอะมันท่องเองท่องบทอะไรก็ไม่รู้คุณ

เหมือนเราร้องเพลงแล้วจำเนื้อเพลงได้
แล้วมันก็มีเสียงพูดอยู่ข้างใน
เราก็เลยรีบไปหาไปเคาะห้องบอกพี่สะพ้าย

ข้างในมันทำไมมันถึงท่องอะไรก็ไม่รู้
คราวนี้เขาก็เลยให้เราพูดตามข้างใน
พอเราพูดเขาก็บอกเนี่ยแหละบทชินบัญชร

คราวนี้ชวนเราเป็นคนชวนพี่สะพ้ายกลับไปหา

บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา

แล้วแล้วเขาก็บอกบอก แค่ให้เรา
เราก็เราเรากลับไปทำตามสัญญาคือนั่งสมาธิซะ

แต่เห็นบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ
ทำให้เหมือนกับมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
ที่คุณสัมผัสได้เป็นสีเขียว

จะขอเรียกว่าอากูแล้วกันนะคะ

คือเป็นคนแต่ร่างเขาจะสีเขียว
คนนี้แหละสอนเรานั่งสมาธิ

พอเราวันที่กลับจากหมอดูคนนั้น
เรากลับมาเราก็คิดว่าไม่นั่งหรอก

แล้วพอหกโมงเย็นก็มีเสียงบอก

เราเราก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวดูหนังก็จบก่อน

พอดูดูปุ๊บเราก็ขึ้นไปนั่ง
เขาก็จะบอกหมดให้เราทำยังไง
นั่งสมาธิหายใจยังไง

ยังไงไม่มีทางรอด
แต่ในที่สุดคุณก็ช่วยชีวิตเขามาได้

อะช่วงแรกที่คุณช่วยครั้งแรกเลย ช่วงก็ประมาณสิบกว่าปีเกือบยี่สิบ

หมอเขาก็ให้กลับแล้วอะ

แล้วคือแบบเราทำอะไรได้เราต้องทำ เรา
เราเลยมาคิดว่า แบบ
จนมีวันหนึ่งเราตื่นมา มันเราจะ
ต้องบอกก่อนนะถ้าถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าบรรยากาศรอบข้างมันนิ่ง

คุณเลยคิดว่าวันนั้นเนี่ยพ่อคุณไปแน่

เราก็ไม่รู้เขาเชื่อเราไม่เชื่อนะแต่เราก็บอก
เฮียวันนี้พ่อจะต้องตายแล้วนะเชื่อเราไหม
เฮียก็ไม่พูดอะไรนะเพราะเป็นครั้งแรกที่ที่เราบอก

คือเราจะเราจะลองโกงดู

เราจะพาพ่อไปอยู่ในจุดหมอเทพ

มันจะเป็นจุดถ้าถามเรานะมันจะเป็นจุดแบบ
เป็นจุดที่เทวดาคุ้มครองรักษา

ใช่พอพอได้จุดหมอเทียบก็คือห้องเรา

เราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเป็นความเคยชินหรือเปล่าว่า

ถ้าพ่อรอดก็คือรอด
ถ้าเราถ้าเราโกงได้คือรอด
ก็ทำเอาหมอนมาทำเป็นเหมือนคน

ห้องพ่อเอาหนอนหมอนมาทำเป็นเหมือนคน

เขาเขาวางอยู่เขาเคยใช้แต่วางไว้อยู่ตรงนั้นหมด

นอกจากย้ายแต่ตัวพ่อไปแค่นั้น

พอง่วงนอนกันก็ต่างคนก็ต่างเข้าห้องนอน
แต่ว่าเราเราจะนอนจับขาพ่อไว้เลย
เพราะเรารู้ว่าถ้าพ่อเราหลุดออกเราจะรู้

แล้วพอพอใกล้ตีสองนกแสกกับบินคุณ
แล้วพอเสร็จเราก็ใจไม่ดีแล้วนะ

อังลมหายใจเออยังหายใจอยู่นะ

เราก็รีบลุก มาเอออัง ไปแล้ว

หรือเราได้ยินเสียงนกแสกคนเดียวนึกออกไหมคะ
พอเปิดลงมาเปิดบ้าน
ชาวบ้านใส่ชุดดำมา

คิดว่า พ่อไปแน่แล้ว ปรากฏว่า
บ้านตรง ข้ามค่ะพ่อรอด พ่อ
แต่บ้านตรงข้าม บ้านตรงข้ามเสีย

เราก็ไม่รู้ว่ามันต้องมีตัวตายตัวแทนหรือเปล่า

กลับไปโรงพยาบาลใหม่หมอบอกไปทำอะไรมา

เราก็บอกว่าก็ ก็รัก
ก็ให้กินปกติอย่างนี้

เพราะว่าแกรู้ว่าเราเห็นพวกนี้มาตั้งแต่เล็ก
แต่ว่าวันนี้พี่ชายมาด้วย
พี่ชายที่อยู่ในเหตุการณ์เลยคือพี่โจ้

ซึ่งในตอนนั้นคุณเป็นคนบอกพี่โจ้เองว่า

ห้องของน้องสาวเนี่ยปกติ

พอหลังจากระเบียงไปจะเป็นเหมือนกับที่ล้างครับ
แล้วมันจะมีตอไม้ใหญ่อยู่ ปลายสุดทางเลย
แต่ก็ไม่ไกลครับประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เมตร
ผมเห็นนกตัวหนึ่งแต่ผมไม่ทราบว่าอันเนี้ยคือนกอะไร
เพราะมันกลางคืน ผมก็เลยเอาไฟฉายส่องไปที่นก
นกมันก็บินสวนไฟเราเข้ามาเลยครับ

บินสวนไฟเข้ามาแล้วเข้าหน้าเราเลยเนี่ย

ตัว ใหญ่ มาก อืม บิน เข้ามาอย่างนี้เลยครับแล้วก็หาย ไปเลยครับ
ตัวใหญ่ไหมฮะ ใหญ่ครับ

แล้วยังไงพอหลังจากนั้นพอบินแสกหน้าพี่ก็
ก็มาคุยกับน้องว่า นกอะไรก็ไม่รู้เหมือนนกฮูกอะ
แต่มันแปลกมันไม่กลัวไฟมันบินสวนเข้ามาเลย
ก็พอคุยกับน้องเสร็จน้องก็บอกไม่ดีละ
ย้ายพ่อไปนอนห้องนู้นดีกว่า แล้วพวกเราก็มาสวดมนต์กัน
ทุกคนพี่น้องก็มานั่งล้อมวงเป็นวงกลมครับ
แล้วก็จับมือกันแล้วก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆ
ใครไหวก็ สวดไป ใครไม่ไหวก็ ไปนอนพริกไงพริกเขาก็จะ เหมือนกัน

สวดใส่ประคำของคริสต์นะคะ ครับ อ๋อเออเออเออ

ผมจะไปวัดเหรอไปจองวัดให้พ่อเหรออะไรเงี้ย

บอกเปล่ายังอยู่นอนอยู่ข้างบนน่ะ
บ้านตรงข้ามเขาก็เปิดประตูมาร้องไห้

คุณพ่ออยู่ได้ต่ออีกกี่ปีอะฮะหลังจาก
ก็อีกประมาณสิบปี

ก็ก็คราวนี้รอบสองแล้ว อืม

ชาวบ้านก็คือเราไปซื้อของ

ไอ้บรรยากาศเงี้ยมาอีกแล้ว

หยุดนิ่งนิ่งสงบมาอีกแล้ว

ว่าวันวันที่หกกันยา

แต่วันบรรยากาศมันมาวันที่ห้าแล้วค่ะ
มันก็รู้ว่าพรุ่งนี้พ่อต้องตายแล้ว

พ่อพรุ่งนี้พ่อต้องตายแล้วนะ

พ่อบอกพร้อมเพราะว่าตอนที่แกเข้าโรงพยาบาล

พ่อพรุ่งนี้พ่อต้องตายแล้วนะ

หรือว่าพ่อจะโกงอายุต่อ

ก็คือถ้าถามว่ารู้ไหม
คุณหมอที่โรงพยาบาลไม่ได้บอกครับว่าพ่อ

ให้ผมไปโรงบาลด่วนภายในหนึ่งชั่วโมง

พอ สัก อีกไม่นานเนี่ย

ผมขอย้อนกลับมาถามสักนิดนึงได้ไหมฮะ

คือคือต้องบอกว่ามันต้องอยู่ในระยะเวลา

เวลานี้คนนี้จะต้องเสีย

แค่ประมาณวันเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถ้าเรารู้ว่าวันนี้คนนี้ต้องเสียยายซะ

เราไม่คิดว่าเรียกว่าโกงนะ

แต่คืออย่างไม่ใช่ทุกคนจะโกงได้นะ
มันต้องอยู่ที่บุญที่เขามีอยู่ด้วยแล้ว

ยมทูตเขาไม่โกรธหรือไปโกงเขาแบบนี้

ตั้งแต่นั้นเราก็พาพ่อเราสร้างบุญ
คือถ้าใครรอดคนนั้นต้องสร้างบุญ เข้าใจ
แต่ที่แน่เรื่องโกงความตายของพ่อคนนี้

จนสุดท้ายพ่อเพื่อนคุณล้มป่วย
กำลังจะเสียชีวิตหมดที่พึ่งตัวคุณเอง

ใช่ค่ะ ก็เพื่อนอะบอก เหตุการณ์คืออะไรฮะ

เพื่อนก็บอกว่าเออพ่อป่วยก็คือรู้ว่า
พ่อป่วยแต่ไม่รู้ว่าป่วยระดับไหน

ที่มันหยุดนิ่งเนี่ยที่มันไม่เคลื่อนไหว

ไข่ อืม

โทรศัพท์ไปหาพี่สาวเขา
ว่าเจ้มารับเปิ้ลไปหา

เขาก็บอกได้เลยได้เลยได้เลย

พอระหว่างปิดประตูรั้ว

คือเรามาก่อนยมทูตแป๊บเดียว
อุ้ย เหรออืมแบบ

ปิดประตูไปท่านยมทูตยืนนอกรั้ว
คิดว่าห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด
ที่คุณบอก คุณจะตายเนี่ย จะโกงความตายไหม ตายไหม อ่า